มาต่อกันที่งานนี้กันบ้างนะคะคุณผู้ชม

งานแรกเนี่ยเอาใจคนรักเสียงเพลงกันก่อนเลย

ด้วยการขนทัพศิลปินคุณภาพต่างยุคต่างวัยต่างแนวเพลงกว่ายี่สิบชีวิต
มาร่วมถ่ายทอดเพลงในความทรงจำ
โดยนักร้องสาวรุ่นใหญ่อย่างเมาส์สุดาชื่นบานและอุ้ยระวิวัลนะคะ
ขอเป็นตัวแทนศิลปินมาโชว์พลังเสียงเป็นการเรียกน้ำย่อย
พร้อมกับเชิญชวนให้แฟนบันเทิงไทยรัฐ
ไปย้อนวันกันได้ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ
นักร้องหลากหลาย อุ้ยเนี่ยมีเพลงเด็ดเลย ค่ะ

พอเพลงนี้ขึ้นมาปั๊บเราก็จะแบบอ๋อเพลงนี้เราอยู่ตรงนั้น
เพลงเนี้ยเราอยู่ในช่วงเวลานั้น

สดเลยนะไม่มีดนตรีไม่มีซาวอะไรประกอบทั้งนั้นนะจ๊ะ
ส่วนอีกหนึ่งเวทีมาเอาใจคนที่ชื่นชอบการดูดวงกันบ้าง

รู้ทันดวงรู้ทันชีวิตเพื่อปลุกพลังจิต
พิชิตเป้าหมายเออชื่องานเป็นไงเก๋เนาะ
เวทีที่เปลี่ยนความคิดจากลบให้เป็นบวก
นำทีมดูดวงโดยอาจารย์โจไลฟ์โค้ช

โชว์ในครั้งนี้เนี่ยนอกจากคุณผู้ชมจะหาทางออกให้กับชีวิตได้แล้ว

เพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายบัตร
จะนำไปมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องนักเรียน
ที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ค่ะ
ในงานเนี่ยเราก็จะคุยกันในเรื่องของดวงครับ
แนวคิดความเชื่อของคนไทยเกี่ยวกับดวง
ทำอย่างไรให้ดวงดีอยู่ตลอดเวลานะครับ
ทอล์กโชว์เนี่ยครับก็จะ motivate ด้วย
แล้วก็ปรับเรื่องของวิธีคิดด้วยครับ
จัดกันที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ

อาจารย์เขาจะดูลายมงลายมืออะไรเผื่อด้วย
แต่ว่าถ้าซื้อบัตรเขาเนี่ยนอกจากจะได้ดูดวงแล้วเนี่ย
ก็ยังได้ช่วยสมทบทุนให้กับน้องที่ขาดแคลนทุนทรัพย์อีกด้วยนะ

ยอดนะคะไม่ต้องให้รอให้อาจารย์ดูดวงหรอก